เจ้าหน้าที่ชุดดูแลรักษาความสงบศูนย์พักคอยเทศบาลหนองไผ่
บอกว่ามีรถของโรงพยาบาลหนองไผ่
นำเด็กหญิงวัยเก้าขวบผู้ป่วยโควิด
ไปทิ้งเอาไว้ที่ศูนย์พักคอย
แล้วเด็กทำอะไรไม่ถูก
งงร้องไห้และมีกระเป๋าอยู่ตรงนั้นนะคะ
ทิ้งเอาไว้แบบนี้ได้ยังไง เจ้าหน้าที่นะคะ เอาแล้วให้ทำยังไงต่อ
เขาบอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์บ่ายสามโมง มีรถโรงพยาบาลหนองไผ่นำเด็กหญิงวัยเก้าขวบคนนี้ค่ะน้องป่วยโควิด สิบเก้า นะคะและปล่อยทิ้งไว้เลย ครับ
ทีนี้พอไปถามเด็กเด็กบอกว่า
หมอที่โรงพยาบาลให้หนูมา
เด็กรู้แค่นี้ปัญหาคือ
ไม่ได้มีการประสานกับศูนย์พักคอยอะค่ะ
แล้ววันนั้นฝนตกค่ะเด็กยืนตักฝนด้วยนะคะ
ก็เลยบอกว่าอะงั้นไปหลบหน้าบ้านพักสาธารณสุขก่อน

คุณเกษียณจันทโยธีหัวหน้าชุดดูแลรักษาความสงบศูนย์พักคอย
ก็เลยบอกหนูไปหลบก่อนไปหลบก่อน
หลังจากนั้นเขาเลยช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่
ให้มาตรวจสอบและให้มาช่วยเหลือค่ะ
และน้องเนี่ยนะคะติดโควิดสิบเก้า
รักษาตัวหายแล้วนะคะ
แต่เด็กอยู่กับยายแค่สองคน
ยายก็ติดเชื้อรักษาตัวอยู่ที่ศูนย์พักคอย

เอาส่งกลับบ้านแล้วมาปล่อยไว้ตรงนี้
เมื่อวานนี้ค่ะก็มีเด็กผู้ชายอายุสิบสอง
ถูกรถโรงพยาบาลไปปล่อยทิ้งไว้เหมือนกันอีกคนนึง
ปัญหาคือต้องประสานกันก่อน

ไม่ใช่อยู่ดีจะรับเด็กแล้วไปทิ้งเอาไว้ตรงไหนก็ได้

น้องเขาติดเชื้อแล้วหายแล้วใช่ไหมคะ

ใช่ค่ะต้องประสานงานกันก่อนนะคะ ครับ แล้วหนูมาจากไหนล่ะหนูมาจากโรงพยาบาลแล้วใครส่งหนูมาเขาก็
บอกว่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหมอที่ดูแลเขาให้มา ให้เราก็ยังว่าเอ้ามายังไง
เจ้าหน้าที่ทางนี้ทำไมไม่ประสานกัน เกิดคำถามเยอะค่ะเรื่องของการประสานงานกัน

ระกูลบอกว่าเป็นความผิดพลาด
ระหว่างเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลด้วยกันเอง

ไปที่สำนักงานเทศบาลตำบลหนองไผ่
ว่าจะมีการนำเด็กติดเชื้ออยู่ระหว่างรักษาที่โรงพยาบาลย้ายเข้าไปพักรักษาตัวต่อกับญาติเด็กที่ศูนย์พักคอยระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ขับรถโรงพยาบาล
ขับรถไปส่งเด็กก่อนเวลา
อ้าว แล้วท่านไม่ได้ติดต่อล่วงหน้ากันเป็นวันเหรอ
ขับรถไปส่งเด็กก่อนเวลา
โรงพยาบาลยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจริงสองครั้ง
เด็กสองคนผิดพลาดสองครั้ง
ด็กผู้ชายอายุสิบสองครับ

ผิดพลาดเรื่องของการประสานงานกัน
ไปรับเด็กก่อน ก่อนกำหนด
ก็เลยบอกว่าจากนี้ไปจะไม่ให้มีการผิดพลาดอีกแล้วนะฮะ
ว่าถ้าผิดจะลงโทษทางวินัยเจ้าหน้าที่เลยค่ะ